คุณผู้ชมเปิดตัวไปก่อนวันก่อนนะคะ

ข่าวลือที่บอกว่าเปลี่ยนผัวเยอะนี่มันจริงหรือเปล่า

นี่หล่อไหมล่ะโอ้โห

ไม่มีอะไรไปเถอะ

มีอันนี้ทีมงานค่ะ เฮลวีพีฟเลยค่ะ

ตอนนี้กระแสดีอยู่นะคะกระแสดีคนชอบ

จะไปที่เฉยพ่วงด้วยไม่รู้ไปทำอะไรนะคะ

ปกติเรียกเอมตามใจตุ๊ดตอนนี้เรียกใหม่เลย